ค่ะอยู่สองวันเองค่ะแล้วก็ไปประเทศอื่นต่อ

ใช่ค่ะ มีที่ไหนอยากไปเป็นพิเศษไหมคะสำหรับแผนทริปนี้

มันก็ต้อง ใช้จ่ายเนาะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
ตอนตอนนี้เริ่มเตรียมแบบจัดกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างงี้เสื้อผงเสื้อผ้าหรือยัง ยังค่ะยังไม่จัดก็แค่ดูดูบ้างแต่ก็ยังไม่ได้จัดอะไรมากมาย เออหลายคนรอแฟชั่นเซ็ตเซ็ตนี้เหมือนกันนะ อันยัง

เสื้อผ้ามันต้องใช้เยอะเนาะหลายวัน ครับผมแต่ว่าเอ้ยคุณพกไปปะครับเนี่ย ไปตามไปตามไปวันเอ่อห้าวันหลังค่ะ อ๋อวันละ
คุณพกไปกับ คุณพ่อคุณแม่ที่ประเทศอื่นก่อน
แล้วตามมาเจอประมาณหกวันหลัง
มั้งประมาณเนี้ยค่ะ พ่อแม่ก็ตามไปส่ง เดียวเราด้วย พกมาคนเดียวค่ะ
ก็ไปกับเพื่อนเยอะๆอะค่ะ เออครับ อะไรนะคนตกใจ คิดว่าประกาศข่าวดีนึกว่าประกาศข่าวดี มีคน มีข่าวมีแบบ

อ๋อเหรอคะไม่รู้เรื่องเลย ตัวเราเองแบบแอบซีเรียสไหมคะพอแบบมีคนมาเขียนเรื่องอย่างนี้ อะไม่เห็นนะคะก็เพิ่งรู้
ไม่ไม่ได้ขอค่ะ ไม่ได้ขอแต่ก็จริง

ไม่ค่อยหวานนะคะเรื่อยๆค่ะ

ชอบมาก ยังไงอ้ำก็ต้องทานค่ะ เราก็ต้องทนเอาค่ะ เออแล้ววันนั้น วันนั้นนี่คือเหตุ
เออเพิ่งรู้ว่าเขาเหม็นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขาบางคนไม่ชอบทุเรียนก็จะไม่ชอบ

ขนาดตัวเองทานทุเรียนตื่นลงมากินทุเรียนเต็มตู้เย็นเลยมัน
มันก็เหม็นๆเหมือนกันเราก็เข้าใจอะค่ะขนาดเราชอบทุเรียนนะคะ เห็นภาพตอนแรกของแถวต่าง ใช่เลยต้องหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเลยอะเห็นเขานั่งตั้งนานแล้วเอ๊ะเขาเป็นอะไร อ๋อเหม็นทุเรียน แสดงว่าตอน

ไม่ได้พูด เขาก็นั่งอย่างเงี้ยเราก็ หยิบโทรศัพท์มาถ่าย เขามีปฏิกิริยาอะไรก่อนไหมคะตอนที่เราสั่ง

มาที่บ้านค่ะ คืออ๋อเหรอสั่งมาให้ด้วยเหรอ

ข้างนอก เห็นน้ำใจเขาไหมคะแบบตรงจุดนี้แบบอย่างไรก็เอาใจเราอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ขอค่ะไม่ไม่ได้บอกว่าต้องไม่กิน

ไม่ชอบอย่างแรง เออโอเค นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค ค่ะ